โห อะไรนะนนอะไรนะ น นทบุรี เหรอ จังหวัดนนทบุรีก็เดิน ทาง อ๋อชาวนนทบุรี ชาวนนทบุรีเหรอ
ชาวนนทบุรี เมื่อวานนี้เขาไม่เข้าบ้านกันนะครับ
รถติดยาวยันวิภาวดีอะ นะมันออกมาจากในซอกซอยนนทบุรีน่ะออก โอ้โห
แจ้งวัฒนะ โอ้โห รถติด ยาว แต่ว่าก็ต้อง ยอมด้านหลังของผมนะครับ นอกจากจะเป็นกองทัพ สื่อมวลชนที่นัน
ครับ นะครับ เขาเรียกอะไรเป็นกระแส ส้มทั้งจังหวัด อืม ใช่
ก็กวาดหมดเลยอะกวาดหมดเลยคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้บรรยากาศนะครับ
หัวคะแนนธรรมชาติเนี่ยนะฮะเขาไปรอนายก นายก
วันนี้ขอประกาศกับพ่อแม่พี่น้องชาวนนทบุรีว่า เราชนะแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวปากเกร็ดครับผม สบายใจนะครับขอบคุณทุกคนครับสำหรับทุกคะแนนเสียง
ขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผมขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผม
ขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผมขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผม
ขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผมขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผม

ขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผมขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผม
นะครับ ขอบคุณพี่กอรี่นะครับ
ขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผมขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผม
ขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผมขอบคุณท่านพี่น้องชาวประกิษนะครับผม

พี่น้อง
ได้ยินหรือยังทัชธร

คือเอาล่ะในแบบการเมืองทางการยัง
และอีกอีกสักระยะนะครับ
แต่ว่านี่แหละดอมเอ้ยดอมจะหน้าเหมือนอย่างเดียวไหมนะ
ดอมต้องเป็นให้ได้แบบ หัวหน้าพรรคก้าวไกล
แล้วดูสิ จริง เด็กมัธยม อันนี้มัธยมต้นด้วยมั้ง
ใช่คอซองน่ะมต้นน่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่เนี่ยค่ะ
ใครเป็นด้อมส้มช่วงนี้ก็เพลินไป
ใครใครไม่ชอบก็ต้องทนหน่อย

มันยังมีกลิ่นอายของความเป็นแบบไอดอลศิลปินอยู่
สังเกตไหมเวลาไปไหนนี่แบบโอ้โห
คือคุยเรื่องอะไรก็คุยได้หมดนะ

คือมันเป็นบรรยากาศเราก็ต้องรายงานอย่างนี้แหละ

นนทบุรีเมื่อวานนี้ทุกสาขาอาชีพ

ดูดิมีทุกสาขาอาชีพ

แล้วก็คุณพิธาก็บอกว่า

เคลื่อนขบวนไปสิ้นสุดที่ตลาดนกฮูกโอ้ยคุณเอ้ย
ตลาดนกฮูกตอนเย็นคนก็เยอะอยู่แล้ว

นายพิธาประกาศตัวต่อหน้าชาว
นนทบุรีนะครับว่า
เขาคือว่าที่นายกรัฐมนตรี
คนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนั่น

หลังจากนี้จะลงแก้ปัญหาพื้นฐานของชาว

แต่คนเป็นพันคนเป็นพันฮะแล้วตะโกนแบบเมื่อกี้นายกนายกนายก
สนั่นลานจอดรถตลาดนกฮูกไปหมด
ถัดมาจากจังหวัดนนทบุรีจะไปที่ไหนโอ้โห
เมื่อกี้เมื่อกี้เราสามคนแอบคุยกันโอ้โหไปนี่แบบ ไปชลบุรี
ไปชนบุรีวันอาทิตย์คุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นะครับ ค่ะ
โอ้โหถือว่าแม่
เขาเรียกว่าไม่กลัวหน้าอินหน้าพรม
คือก็คงไม่ต้องกลัว
เพราะเขาคงไปพูดแบบนี้ว่าเขาชนะแล้ว
ใช่แล้วที่บอกว่าไปชนบุรีนี่คือคาดว่าน่าจะบางแสนแน่
เด็กมบูโอ้โหก็น่าจะอีกเพียบเลยรอตามกันนะเพราะว่าช่วงนี้
เราจะเห็นแบบกำหนดการต่างๆของพรรคเนี่ยคือจะมีไปอย่างต่อเนื่องเลยนะ เดี๋ยวรอดู ยี่สิบสอง ด้วย เรื่องของ เอ็ม โอ ยู ว่าจะยังไง แต่อันนี้ที่ให้คุณผู้ชม
นี่คือเป็นบรรยากาศช่วงเย็นเมื่อวานใช่ไหมคะ